มาต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะปรับอารมณ์กันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีของแต้วกันบ้างดีกว่าค่ะ
สำหรับละครเรื่องหนึ่งด้าวฟ้าเดียวก่อนหน้านี้หลายคนบอกว่า

เกรงที่ว่าด้วยเรื่องเรตติ้งเพราะว่าถูกจับเปรียบเทียบอย่างหนักค่ะ
ออนแอร์ต่อจากบุภเพสันนิวาส

เปรี้ยงแล้วก็อย่างบอกไปว่าโดนจับผิดกันตั้งแต่ยังไม่ทันออนแอร์
นักแสดงผู้จัดก็ออกมายอมรับว่ากดดันไม่น้อยนะคะ

แต่พอสัปดาห์ที่แล้วหลังจากละครออกอากาศไปแล้วค่ะ
ก็ได้รับกระแสที่ดีไม่แพ้กันเลย
เรตติ้งในวันแรกของการเปิดตัวสูงกว่าเรื่องบุเภสันนิวาสอีกนะคุณ
ส่วนฝากนักแสดงนำอย่างแต้วนัทพรบอกเลยว่าส่วนตัวเนี่ยลุ้นมาก
แล้วก็ดีใจด้วยค่ะที่ได้รับฟีดแบ็คที่ดี
เรื่องเรตติ้งเนี่ยเธอมองว่าเอาเป็นแค่ตัวเลขแล้ว
มีขึ้นมีลงได้ไม่ขอโฟกัสตรงนั้นดีกว่า

คือแต้วคิดว่าคนก็ยังดูบุภเพอยู่
เรามองว่ามันเป็นแค่ตัวเลขอะค่ะ
แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ว่าละครเราอย่างเดียว

เอาจริงก็คือไม่ลุ้นนะ

โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์
ได้รู้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากค่ะหุยยังมีเรื่องราวอีกเยอะมากเลยค่ะ
ให้แบบติดตามเพราะว่าช่วงแบบกรุงแตกเนอะมันก็คือเข้มข้นทุกแบบว่าอนูมาก
ด้วยความที่หลายคนอยากจะรู้ไงว่ามันสนุกหรือเปล่ามันดีหรือเปล่าบางคนอาจจะอยากเอาไปเปรียบเทียบ
หรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบอ่านนิยายมาก่อนแล้วก็อยากติดตามด้วย
ฉันเชื่อว่าเป็นกำลังใจดีกว่าสองเรื่องสองรสมันแตกต่างกันอยู่แล้ว

ถูกต้องแล้วนะคะยิ่งเนื้อหาเนี่ยเขาบอกว่ายิ่งสนุกยิ่งดูยิ่งสนุก
กำลังมาแรงเลยนะคะคุณค่ะ

แต่เชื่อว่ากระแสเรื่องของการแต่งชุดไทย